ความเคลื่อนไหวในคดีนี้ยังมีอีกด้านหนึ่งนะคะ
ที่สสเต้ค่ะสสเต้ไปต่อคุณนัทพงศ์ค่ะ
หลังจากประกาศยุติมาแล้วครั้งหนึ่งก็ยังหาหลักฐานต่อ
ล่าสุดมาพร้อมกับผ้าสีขาวของคุณแตงโม
จำได้ไหมก่อนหน้านี้เขามีการประกาศหาเลยล่ะ
ว่าใครหาได้เนี่ยนะคะมีรางวัลด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามีผู้หวังดีส่งผ้าคลุมชิ้นนี้ที่คล้ายกับคุณตังโมใส่ในวันเกิดเหตุ
ส่งไปให้บังแจ๊กที่อเมริกา
วันนี้ไลฟ์คู่กันเลยวันนี้จับคู่เป็นทีมเดียวกันแล้วค่ะ

นะคะสสเต้บอกว่าผ้าคลุมผูกเอวของคุณแตงโมที่ใส่ลงเรือวันนั้นเนี่ย
ตอนนี้บังแจ๊กได้รับผืนนึงคล้ายกันกับผ้าคุณแตงโมเลย

ยิงตรงส่งอ้อมไปเลยที่อเมริกา
แจ๊กก็เข้ามาร่วมไลฟ์แล้วเอาผ้าคลุมออกมาโชว์ด้วย
เขาบอกว่าผ้าคุมผืนนี้มีรอยคล้ายคราบเลือดเปื้อนอยู่ด้วยนะคะ

ทนายกฤษณะก็ถามเพิ่มบอกว่าผ้าคลุมโดนตัดด้วยของมีคมหรือเปล่า
นี่ค่ะช่วงหนึ่งเนี่ยบังแจ๊กเองก็เอาผ้าคลุมมาคาดเอว
เพื่อทดสอบความยาวและความกว้างของผ้าด้วยค่ะ

มันมีรอยเป็นดวงดวงดวงดวงเล็กๆเนี่ยสีขาวนะฮะ
บางบาง ว่ามันใช่หรือไม่
บางผ้ามีรอยมีรอยเหมือน
หรือว่าเป็นเนื้ออะไรนะไม่รู้เหมือนเป็น ปลา มันมีเลือดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
คล้ายใช่ป่ะ เราไม่บอกว่าเป็นเลือดนะแต่คล้าย
อะผ้าผืนนี้ก็ไปอยู่ที่บังแจ๊กใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่าวันนี้เขาก็ไลฟ์เขาบอกเขามีเขาเจอนะคะ

ว่าผ้าคลุมที่บังแจ๊กได้มาจะใช่ผืนที่กำลังตามหากันอยู่หรือเปล่า
จะส่งไปตรวจพิสูจน์เบื้องต้นประสานนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
พร้อมจะส่งให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ช่วยพิสูจน์ด้วยว่า
คราบบนผ้าของคุณตังโมใช่เลือดหรือเปล่า
ผ้าผืนนั้นใช่เลือดของคุณแตงโมหรือเปล่านะคะ
ก็จะแบ่งผ้าออกเป็นสามส่วนเอาไปตรวจพิสูจน์
อย่างน้อยก็ต้องตรวจสามหน่วยงานนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเอกชน

เขาบอกบังแจ๊กจะส่งผ้าผืนนี้กลับมาให้ที่ประเทศไทยค่ะ